ส่วนผลงานของทีมชาติไทยหลังจากที่ไปเสมอกับมาเลเซียได้ก็กลับมาซ้อมต่อเนื่องนะครับ
เพื่อเปิดบ้านรอต้อนรับในช่วงกลางสัปดาห์นี้แล้วก็ผลอีกคู่หนึ่งครับ
ฟิลิปปินส์นะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเวียดนามไปก่อนครับ
เกมในรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่ครับ
อดีตกุญสือที่ทำงานในไทยหลายต่อหลายทีม
ก็เปิดบ้านที่เมืองบาคอลอสนามที่ไทยบุกไปเสมอเหมือนกันครับ
นาทีสิบสองครับเวียดนามวางบอลจากตรงกลางครับเหงียนอันดุกมงตามน้ำ
ชิงจังหวะได้ดี จากนั้นช่วงทดเจ็บครึ่งแรกครับฟิลิปปินส์ต่อบอลขึ้นมาทางซ้าย

แต่ว่าครึ่งหลังครับ ความเป็นเวียดนามในการแข่งขันครั้งนี้ถือว่าน่ากลัวครับ
ถ้าชิงกับไทยนี่น่าสนุกเลยนะครับต้องดูว่าจะไปถึงเป้าหมายทั้งคู่หรือเปล่าครับ
ผ่านมาไม่ถึงสามนาทีในช่วงครึ่งหลังครับเหงียนตรงฮองครับ
เปิดให้กับฟานวันดุกหลุดกับดักล้ำหน้าเข้าไปยิง เวียดนามออกนำ
แล้วก็เก็บชัยชนะไปก่อนนะครับในเกมนี้ตุนประตูทีมเยือนกลับบ้านมาด้วยครับ
ก็ถือว่าได้เปรียบก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านวันพฤหัสบดีที่หกธันวาคมนี้ครับ
ส่วนทีมชาติไทยครับที่บุกไปเสมอมาเลเซียในรอบตัดเชือกมาศูนย์ต่อศูนย์ก่อนในเกมแรก
บูกิจจาริวก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยนะครับเมื่อวานนี้เวลาหกโมงเย็น
มิรวรรณรายวัชหัวหน้าผู้ฝึกศรทีมชาติไทยก็วางโปรแกรมให้ลูกทีมฝึกซ้อมต่อทันทีในช่วงเช้าวันนี้
ตั้งแต่ช่วงก่อนแปดโมงนะครับแล้วก็ในช่วงเย็นจะมีการประชุมทีมเพื่อมองหาจุดบกพร่องที่ต้องแก้ไขกันต่อไป
ก่อนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับของมาเลเซียในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับโปรแกรมการแข่งขันก็เน้นย้ำกันหน่อยนะครับ
แฟนไปเชียร์กันเถอะครับเพราะว่าเกมที่บูกิจจาริวก็เห็นชัดเจนว่า
ของเราถึงแม้จะจุแฟนบอลได้น้อยกว่าเขาแต่ถ้าเกิดไปกันเต็มสนามครับ
ก็จะสร้างความกดดันให้กับมาเลเซียได้เหมือนกันเพราะถือว่าเราบุกเสมอมา
ก็มีความได้เปรียบในเกมนี้พอสมควรเหมือนกันครับ